ระหว่างงูเขียวกับตุ๊กแก่
นี่พาคุณผู้ชมไปที่สระบุรีนี่ไปเจอภาพนี้ค่ะ

ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ขออภัยเด้อ
งูเขียวพระอินทร์กำลังเขมือบตุ๊กแก่ค่ะ
รัดขดเป็นก้อนเป็นวงกลมแบบนี้เลย
คือนักข่าวบรรยายมานะบอกว่าตุ๊กแกนี่ยังคาอยู่ในปากงูเขียว
คือมันก็พยายามที่จะแบบค่อยกลืน
ค่อยขย่อนเข้าไปในท้องเนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าของบ้านนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้เอง

เออก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติอะนะคะ

ด้วยไม่รู้ทำไงอะถ่ายคลิปแล้วกัน ดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมันเขมือบตุ๊กแกลงท้องไปเรียบร้อย
ได้เมนคอร์สแล้วมีของหวานปิดท้ายไหม ไม่มี มีแต่กู้ภัยนี่แหละค่ะที่มา
เพราะว่าอิ่มแล้วท่านก็ต้องกลับบ้านของท่านนะคะงูเขียวนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาถึงนะก็จับได้ ประมาณ ตัวใหญ่ด้วยนะ
สักเมตรกว่าคุณชนะ ท้องป่องเลยล่ะเพราะกินอิ่มไง
เอาถ้าเป็นงูเขียวผมว่าถ้าระดับเมตรหนึ่งก็ถือว่ามันน่ากลัวแล้วล่ะ
เปิดกระสอบให้ดูแล้วก็เสร็จแล้วก็ฉายรูปกันเอาวัดขนาด
เสร็จแล้วก็จับมันลงกระสอบเหมือนเดิมเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
บอกพี่กัดกันหน่อยเผื่อว่าหลายคนนะคะ อยากจะไปดู
ไปดูไปดูไม่ทันแล้วจับไปแล้ว

เออแต่เรื่องของเรื่องก็บอกไว้แล้วกันว่ามันที่บ้านหลังนี้
เตือนไว้ว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ห้า
ถนนเทศบาลสามที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เอาล่ะชาวบ้านเขามีความเชื่อใช่ไหมคุณชิสา
ก็เชื่อไงว่างูเข้าบ้านก็มีโชค
เออใช่ งูเข้าบ้านมีโชค
แต่อย่าไปคิดถึงเรื่องของโชคลาภอย่างเดียว
ถ้างูเข้าบ้านให้คิดถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
โทรเลยโทรเลยจะสายด่วนจะเบอร์โทรฉุกเฉินอะไร
คุณผู้ชมต้องจดเอาไว้นะเกิดมีเหตุด่วนเหตุร้ายมา
จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาและปลอดภัยด้วย ครับ